คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันบ้างนะฮะ
ชุดปราบปรามยาเสพติดสพหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
หรือว่าชุดตะวันวางแผนเข้าจับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติด
เป็นแฟนกัน ปรากฏว่าจับได้หนึ่ง
อีกคนเนี่ยหลบหนีไปได้แหมไม่รักกันแล้วเหรอ
หนีไปกันอย่างนั้นเลยนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดสพหัดใหญ่
สามารถจับกลุ่มนักค้ายาเสพติดซึ่งเป็นสาวธอมได้
หนังคาเขาเลยนะฮะพร้อมกับไอซ์ที่เธอพยายามเททิ้งบนถนน
จนถนนขาวโพลนไปหมดเลย
จับกลุ่มได้หน้าบริเวณหอพักย่านหาดใหญ่นะครับ
ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่
ขณะที่เธอนั้นขับรถเก๋งโตโยต้าอันติสสีบรอน
ออกมาจากหอพักแล้วก็มาจอดหน้าร้านเสริมสวย
ริมถนนเพชรเกษมเพื่อที่จะมารับนางสาวอินทิราสิริ
แฟนสาวของเธอซึ่งตำรวจเนี่ยก็จับเอาไว้ได้เช่นกันนะครับ
ส่วนอีกคนซึ่งเป็นสาวประเภทสองที่กำลังเดินมาขึ้นรถ
สามารถวิ่งหลบหนีไปได้นะฮะ
โดยระหว่างถูกจับกลุ่มนั้นนางสาวนัทยาพรนะครับ
พยายามขับรถหนี ทั้งๆที่แฟนสาวเนี่ย เกาะประตูรถ
แล้วก็ถูกลากไปกับพื้นถนนเกือบสิบเมตร

ซึ่งตอนนั้นในรถก็ยังมีตำรวจนั่งอยู่ด้วย
แม้ตำรวจจะบอกให้นางสาวนัทยาพรจอดจอดอย่าคิดหลบหนีเลย
แต่นางสาวนัทยาพรสาวธอม
ก็ตะโกนบอกกับตำรวจบอกว่ากูไม่หยุดกูไม่จอด
ตะโกนแบบนี้ตลอดเวลานะฮะ
แต่สุดท้ายคงคิดแล้วล่ะว่าหนีไปไหนก็ไม่ได้
ตำรวจก็จะไล่ตามไล่ล่านะฮะแล้วตำรวจบนรถก็มี
แฟนสาวก็ถูกลากติดกับรถอยู่นะฮะ
แต่ก็ตัดสินใจอีกอย่างก็คือจะทำลายหลักฐาน
ฉีกซองยาไอซ์เททิ้งบนถนน
เพื่อพยายามทำลายหลักฐานทั้งหมด
ตำรวจนะครับก็ห้ามปรามไว้ทัน
คุณจะไปฉีกยาไอซ์ทิ้งได้หมดทุกซองได้ยังไง
ตำรวจยังสามารถยึดยาไอซ์ที่อยู่ในซองได้ ยี่สิบสาม กรัม
มันเหลืออยู่ในกระเป๋าพร้อมกับเครื่องชั่ง
แล้วก็ถุงแบ่งยาเอาไว้ได้นะฮะ

บรรจุกระสุนอยู่ภายในลูกโม่อีกสี่นัด

นางสาวนัทยาพรยอมรับบอกว่า
ก็ได้ไปซื้อไอซ์ จากนางสาว ดะมิสา
จำนวน สามสิบ กรัม เมื่อวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
แต่เธออ้างบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลสามสิบกรัมเอามาเสพเท่านั้นเอง
ตำรวจสอบประวัติพบว่านางสาวนัทยาพร
เคยถูกจับกลุ่มดำเนินคดีมาแล้วสองครั้ง
ครั้งแรกถูกจำคุกสี่ปี
ครั้งที่สองเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้เองนะฮะ

ส่วนนางสาวอินทิราแฟนสาวของนางสาวนัทยาพร
ที่เกาะประตูรถถูกขับลากไป

ก็เคยถูกจับกลุ่มพร้อมกับนางสาวนัทยาพรมาก่อน
นี้แหละแสดงว่าทั้งคู่เป็นแฟนกัน
แล้วก็เกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาโดยตลอดนะครับ
ระหว่างการสอบสวนนั้นนะฮะนางสาวนัทยาพรก็อ้างว่า
สาเหตุที่ เธอถูกจับกลุ่มได้
เป็นเพราะพี่สาวของแฟนสาวของเธอแหละ
โทรแจ้งให้ตำรวจชุดนี้มาจับกลุ่ม
เพื่อล้างหนี้ดอกเบี้ยจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

โดยเธอจ่ายคืนแค่เงินต้นเพียง แปดหมื่น บาทเท่านั้นเอง
แต่ไอ้ดอกเบี้ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทยังไม่ได้คืน
เธอก็เลยคิดว่าพี่สาวแฟนคงโกรธเธอ
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาจับกลุ่มเธอนะครับ
เบื้องต้นนะฮะตำรวจก็ได้ดำเนินคดีในข้อหาเสพ
สารเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งนะครับหรือว่ายาบ้าโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็ขับรถมีสารเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง

ยังไงครับเพราะว่ามันคงเป็นประเภทเดียวกันนะ

แต่ว่าจับกลุ่มแจ้งข้อหา สารเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
มันคงเป็นยาบ้ายาไอซ์อะไรพวกนี้นะฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
แฟนสาวของนางสาวนัทยาพร
ก็ถูกควบคุมตัวดำเนินคดียาเสพติดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นคดีที่เกิดขึ้นที่สงขาหัดใหญ่นะครับ
จับกลุ่มเรื่องของยาเสพติดแล้วก็โอ้โหไม่รักกันแล้วเหรอ
จะขับหนีคนเดียวลากฉันไปได้ยังไง
ลากฉันติดประตูรถไปได้ยังไงจนได้รับบาดเจ็บ
แต่สุดท้ายถูกจับกลุ่มทั้งคู่
แต่ว่าคดีนี้ไม่ได้พูดถึงสาวประเภทสองอีกคน

แต่ว่าเชื่อว่าตำรวจจะตามจับกลุ่ม
เพราะเชื่อว่าเป็นขบวนการค้ายาเสพติดเหมือนกันนะครับ